มาขยับแข้งขยับขากันนิดนึงคุณผู้ชม
คือปกติแล้วเนี่ยนะเวลาเราจะไปเที่ยว
เราต้องไปกับเพื่อนกับกลุ่มเพื่อนกับชาวแก๊งเรา
มันถึงจะสนุกจะให้เราไปยืนเต้นคนเดียว

ดันเป็นแก๊งเชียร์ลีดเดอร์ล่ะคะ

แล้วดูสิโต๊ะข้างมองเป็นตาเดียวกันเลย

คือเอางี้นะถ้าเกิดว่าเพื่อนคุณนะ

ก็คงจะตีกันระเบิดเผิดเพลิงแล้วมั้ง

รัวปรบมือรัว สุดยอดค่ะท่าเต้นบอกเลยว่าปังไม่ไหว

แข็งแรงพร้อมเพลียงเต็มสิบสิบสิบทุกคนเลยนะคะ

ถ้าไม่ติดว่ามีหลังคาอยู่นี่โยนตัวขึ้นไปแล้วบอกเลย
เห็นแบบนี้ก็ทำให้นึกถึงบรรยากาศตอนเด็กเหมือนกันนะคะคุณ
สมัยแบบมัธยมอะไรอย่างนี้ช่วงงานกีฬาสี
แต่เนี่ยหลังจากจบงานกีฬาสีไปแล้วก็ยังคิดถึงบรรยากาศการเต้นอยู่
ก็เลยออกไปเที่ยวกับเพื่อนแล้วขอแบบเต้นกันแบบนี้หน่อย